จากย่านสุขสวัสดิ์คุณผู้ชมมาต่ออีกหนึ่งเหตุการณ์
เกิดขึ้นแถวย่านบางขุนเทียนค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมีแรงงานต่างด้าว
ถูกปาดคอจนเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก

ทีนี้ไปตรวจสอบบาดแผลที่บริเวณลำคอของผู้ตาย
ปรากฏว่าคนร้ายน่าจะใช้กระจกเป็นอาวุธในการลงมือก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจสอนอท่าข้ามแล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
รวมถึงแพทย์จากโรงพยาบาลสิริราชก็เข้าตรวจสอบ
พบศพของนายจอตานอายุสี่สิบสองปี
นายจอตานเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ
เสียชีวิตอยู่บนโซฟาอยู่ในห้องพักชั้นหก
ซอยบางขุนเทียน สิบสี่ เขตบางขุนเทียนที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ที่ปากมีผ้าเป็นผ้าสีฟ้าอุดอยู่
ส่วนที่ลำคอก็มีแผลถูกของมีคมปาด
แล้วลักษณะแผลที่พบเป็นแผลกว้างฉีกขาดไปจนถึงหลอดลม
ใกล้เคียงก็พบคราบเลือดแห้งกระจายอยู่เต็มพื้นห้องเลย
รวมถึงเจอกระจกค่ะเป็นกระจกบานใหญ่แตก
แล้วทรัพย์สินในห้องนี่ระเกะระกะเพราะว่าถูกรื้อค้นกระจุยกระจาย
แล้วใกล้กับศพเนี่ย ก็ไปเจอตะขอสร้อยคอทองคำตกอยู่
ทีนี้จากการที่เจ้าหน้าที่ไปสอบถามแม่ค้าที่เขาขายไก่ย่าง
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าผู้ตายนายจอตานคนนี้
เขาเป็นคนร่าเริงมักจะชอบใส่พวกของมีค่าใส่ทอง
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลจากแม่ค้าไก่ย่างนะ
บอกว่านายจอตานมีพฤติกรรมคือชอบเพศเดียวกัน
แล้วตัวนายจอตานก็เข้ามาอยู่ที่เมืองไทยหลายปีแล้ว
เป็นที่รู้จักของแรงงานต่างด้าว
เนื่องจากนายจอตานเนี่ยก็เป็นคนปล่อยเงินกู้
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าชอบใส่สร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
มีเลสข้อมือทองคำน้ำหนักห้าบาท
นอกจากนี้ก็มีเพื่อนชาย สามถึงสี่ คนเนี่ยแวะเวียนมาที่ห้องพักแห่งนี้เป็นประจำ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องเชิญตัวเพื่อน
ที่ไปเจอศพนายจอตานเป็นคนแรกไปสอบปากคำ
ต้องไล่ไปหาตัวคนร้าย
ส่วนตัวของนายจอตานเนี่ยนะคะก็ได้นำศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
รอให้ญาติมาติดต่อรับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ